เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยข่าวนี้ต้องบอกว่าสะเทือนใจสะเทือนใจมากจริงๆเกิดขึ้นในโรงเรียนค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเลยรุ่นพี่ นะคะเอาขวาน จามรุ่นน้องเสียชีวิตค่ะ คือเรื่องนี้แล้วพอไปดูไปดูมาเขาบอกว่า สาเหตุมาจากว่ารุ่นพี่เนี่ยเหมือนกับโดนเพื่อนล้อเนื่องจากว่ามีเรื่องฮะ อืม โอ้ ฮะ ชกต่อยกับรุ่นน้องแล้วชกทีไรก็แพ้ทุกที เพื่อนก็ล้อก็เกิดความอับอายสุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจ อืม
ก่อเหตุอย่างที่เล่าไปนี่แหละค่ะรุ่นน้องเสียชีวิตคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงอาหารของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นักเรียนชายอายุ สิบสี่ ปีนะคะที่นอนอยู่เนี่ยสภาพหัวทิ่ม จมกองเลือดอยู่ค่ะนะคะ
ขวานจามเป็นแผลชะกันหลายแห่งข้าวของกระจัดกระจายนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนชายอายุ สิบหก ปี ผู้ผู้ที่บาดเจ็บที่โดนขวานเนี่ยอายุ สิบสี่ ปี ก็อยู่โรงเรียนเดียวกัน
ผู้ที่ก่อเหตุก็สวมชุดนักเรียนถือขวานอันนี้ค่ะนะคะ
เปื้อนเลือดรอมอบตัวตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนที่สพแม่อาย
สอบสวนทราบว่านักเรียนสองคนมีเรื่องเขม่นกันมาตั้งแต่เปิดเทอมแล้ว
แล้วชกต่อยกันมากว่าสิบครั้งนะคะ
ผู้เสียชีวิตจะเป็นฝ่ายชนะตลอดเลยเพราะฉะนั้นผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นรุ่นพี่
เพื่อนก็ล้อว่าเนี่ยต่อยแพ้รุ่นน้องก็เลยเกิดความอับอายทั้งเครียดทั้งกดดัน
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตก็นั่งกินข้าวอยู่ในโรงอาหาร
ปรากฏว่ารุ่นพี่ก็ถือขวานเดินเข้าไปแล้วขอโทษนะคะคือก็จามหัวแบบไม่ยั้งมือค่ะ
จนรุ่นน้องเสียชีวิต
ความคืบหน้าวันนี้คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่โรงเรียนวันนี้ก็ต้องปิดค่ะ
ปิดสามวันปิดการเรียนการสอนนะคะ
นายสมนึกอินหวันผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าสะเทือนใจมากทั้งคุณครูแล้วก็ทั้งนักเรียน
โรงเรียนตอนนี้ต้องหารือหน่วยงานเขตการศึกษาเพื่อฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจ
เพราะทุกคนช็อกมันเกิดขึ้นตอนช่วงพักกลางวันด้วยนะคะ
ทุกคนก็เห็นเหตุการณ์กันหลายคนก็ต้องเยียวยาสภาพจิตใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ในโรงเรียน
ก็ต้องจัดหานักจิตวิทยามาพูดคุยรวมถึงต้องดูด้วยว่าในอนาคตจะต้องมีแนวทางป้องกันยังไง
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ส่วนนักเรียนที่ก่อเหตุกับนักเรียนที่เสียชีวิตเนี่ย
พอบอกว่าเขาไม่เคยทะเลาะวิวาดกันในโรงเรียน
อันนี้คือฝั่งผอนะคะผอบอกว่านั่นเป็นเพียงคำบอกเล่าของผู้ก่อเหตุ
หลังจากก่อเหตุครูก็ควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็ได้คุยกัน ก่อนที่ตำรวจจะมารับตัว
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยทางโรงเรียนก็ได้นำร่างไปชนะสูตรนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตที่นิติเวชในตัวเมืองเชียงใหม่คาดว่าวันเสาร์นี้จะมีการชาปนกิจ
แล้วก็จะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวต่อไป
ผู้ก่อเหตุก็ต้องถูกดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ประเด็นที่เด็กทะเลาะกันเนี่ยในโรงเรียนนี้ไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ
เพราะว่าคุณครูประจำชั้นยืนยันได้เพราะเด็กถ้ามีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ
ทางโรงเรียนจะเชิญผู้ปกครอง ทั้งสองฝ่ายแล้วก็เด็กนะครับมาทำบันทึกนะครับ
ตามระเบียบของทางราชการแล้วก็ยืนยันได้เลยว่าเด็กสองคนนี้ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันในโรงเรียน
แล้วก็อาจจะมีเพียงที่ผู้ก่อเหตุนะที่ค่อนข้างจะขาดเรียนบ่อยแล้วก็มาเรียนสายบ้าง
โอ้โหมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะโอ้โหอาวุธขวานเนี่ย
เด็กเอามาโรงเรียนได้ยังไงนะคะสถานีตำรวจภูทรแม่อายค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็เตรียมนำตัวรุ่นพี่ไปฝากขังต่อสารจังหวัดฝาง
ซึ่งครอบครัวก็วันนี้เอาอาหารมาให้นะคะพ่อบอกยังทำใจไม่ได้แล้วก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใดๆ
ผู้ก่อเหตุเล่าว่าน้องเนี่ยเคยมาทำร้ายเขา
แต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้แล้วน้องก็เยาะเย้ย
ล้อเลียนมานานเป็นปีแล้วจนสุดท้ายเนี่ยทนไม่ไหว

ขวานเนี่ยเอามาจากบ้านเอามาซ่อนในโรงเรียนค่ะ
แล้วก็เอามาก่อเหตุครั้งนี้นี่แหละค่ะ ครับ